วันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม สอง
ณ ลานพลาซ่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ